พ่อของลูกสาวพาลูกสาวเข้าแจ้งความ
บอกว่าแฟนลูกมันร้ายไม่เบาเลยนะ
ตอนที่ลูกไม่สบายอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ย
แฟนก็มาเฝ้าอาการแต่ไม่เฝ้าอย่างเดียว
ยักยอกทรัพย์ของลูกสาวไปด้วย
นี่มันใช่แฟนลูกหรือว่ามันขโมยกันแน่ นั่นสิ
เรื่องนี้ถูกเปิดเผยออกมานะครับเพราะว่าผู้เป็นพ่อเนี่ยคือนายสวาสตร์บันลังอายุเจ็ดสิบสี่ปี
เข้าแจ้งความกับตำรวจสพนฉางจังหวัดอุทัยธานี
เล่าให้ฟังนะฮะบอกลูกสาวก็คือนางวรรณรัฐภูมิโคกรัฐอายุ สามสิบเก้า ปี
ประกอบอาชีพค้าขายที่อุทัยธานี
แล้วก็เมื่อ สามสี่ เดือนก่อนเนี่ยก็มารู้จักกับนายมงคลทิพย์รังศรีเนี่ย
ผู้ชายตัวแสบตัวดีนี่แหละนะที่พ่อของลูกสาวบอกมา
รู้จักกัน มาสามเดือน คบหากันเป็นแฟนรถเก๋งสีดำ
เมื่อวันที่สิบสองตุลาคมที่ผ่านมาลูกสาวประสบอุบัติเหตุ

เพราะว่าตัวผู้หญิงตัวลูกสาวของเขาก็ประสบอุบัติเหตุ
รถจักรยานยนต์ล้มจนบาดเจ็บสาหัส
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหนองฉาง
โดยแฟนของลูกสาวก็คือนายมงคล
ก็ยังไปเฝ้าอาการของลูกสาวที่โรงพยาบาลด้วยนะ
แล้วก็ไปแสดงตัวต่อแพทย์พยาบาลว่าเป็นแฟนของลูกสาว
แต่ทีนี้ไอ้เป็นแฟนไปเฝ้าไข้เฝ้าป่วยมันเป็นเรื่องที่ดี

ดันไปขอรับกระเป๋าหนังสีชมพูของลูกสาว
ภายในกระเป๋ามีเงินสด สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท

ทะเบียนสเสพพตเต่าเก้าเก้าศูนย์กรุงเทพอีกหนึ่งคัน
ตอนแรกนะฮะผู้เป็นพ่อก็บอกว่า
นึกว่าแฟนลูกสาวจะเอาไปเก็บไว้ให้
รักษาทรัพย์สมบัติไว้ให้แต่เปล่าเลย
เพราะมันเกิดเหตุการณ์อะไรอีกรู้ไหมคุณ
หลังจากนั้นนะฮะผู้บาดเจ็บผู้หญิงคนนี้
ก็ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลอุทัยธานี
เพราะว่าอาการสาหัสกระดูกซี่โครงหักสี่ซี่
นะคุณนะศีรษะแตก
นายมงคลแฟนของลูกสาวเนี่ย
ยังติดตามไปยังโรงพยาบาลอุทัยธานีอีก
ผู้บาดเจ็บเข้าห้องผ่าตัดไปแล้ว
นายมงคลหายตัวไป
ทะเบียนสองสี่สี่เจ็ดอุทัยธานี

พร้อมกับเงินทองที่อยู่ในกระเป๋าทั้งหมด
เอาไปตอนแรกหายวับไปกับตา

หลังจากนั้นนะครับลูกสาวก็คือ นางวรรณรัฐ

ก็พยายามโทรหาแฟนคือนายมงคล
แต่ไม่สามารถติดต่อได้
ผู้เป็นพ่อยังบอกอีกนะครับว่าตอนนี้เป็นห่วงเรื่องรถ
ที่ถูกนายมงคลขโมยไป
กลัวว่าเอาไปใช้ในทางที่ไม่ดีผิดกฎหมาย
เนื่องจากก็พอรู้มาว่านายมงคล
แหมอุตส่าห์จะเป็นว่าที่ลูกเขย
ตัวแสบคนนี้มีประวัติไม่ค่อยดีนะฮะ
ทีนี้ก็ต้องนำลูกสาวเข้าแจ้งความกับตำรวจสพนฉาง
ให้ช่วยติดตามตัวการเข้าแจ้งความก็เห็นสภาพแบบนี้
คือตัวของนางวรรณรัฐยังไม่ได้หายดีมากนะ

ก็ต้องนอนมาแบบนี้มาแจ้งความแบบนี้
โอ้โหคุณคิดดูนะฮะ
ผู้เป็นพ่อบอกโอ้โหดีนะ
ไม่ปล่อยไว้เนิ่นนานจนหลงให้มันมาเป็นลูกเขยที่บ้านเนี่ย
เดือนใช่ไหมฮะ ร้ายกาดมาก สามเดือน
รู้ตัวแล้วแหละเดี๋ยวคงตามตัวได้ไม่ยาก